จากคนสวยมาดูกันที่คนหล่อกันบ้างดีกว่า
แต่ของดิฉันเนี่ยเป็นนุ่มหล่อสายฮาเป็นพระเอกทั้งหมดเลย
เวลาเจอสื่อมวลชนเนี่ยนะคุณผู้ชมค่ะเขามีจังหวะโบ๊ะบะเฮฮากันอยู่ตลอด
จะมีใครกันบ้างติดตามกันค่ะ
เสิร์ฟเสียงหัวเราะและรอยยิ้มให้กับทุกคนอยู่เสมอเลยค่ะ
สำหรับพระเอกหนุ่มตัวท็อปของวงการบันเทิง
โดยเฉพาะสองหนุ่มจากแก๊งสมาชิกคนดีที่ไหน
ได้ยินชื่อแก๊งนี้ก็รู้ถึงความม่วนความเฮฮา
ความเกรียนเกรียนกวนกวน

สุดๆเนี่ยขนาดยังไม่ครบแก๊ง
ก็มีแค่เฮียบอยปกรณ์กับเฮียเกรทวรินทร

ที่เป็นกัปตันทีมตอนนี้ ทำไมถามว่าจริงๆคิดว่าเราเตะไหวไหม

ไหวอยู่แล้วถามนักข่าวที่นั่งนี่ไหวหรือเปล่า

เอาดวงดาวไล่มาเลยมา อันนี้เมื่อยเมื่อยเมื่อย อ่า
เพิ่มแสงให้ด้วยเพิ่มแสงให้ด้วยเพิ่มแสงให้ด้วย
โอ้ยเป็นกันเองเกินเพราะคุณ

เกลียนหาสมกับเป็นสมาชิกแก๊งคนดีที่ไหนจริง

บรรดานักข่าวคงต้องหัวหมุนกรี๊ดสลบ
เพราะความกวนกวนของหนุ่มๆแน่นอน

คู่นี้เขาเป็นพระเอกสายหล่อ
หัวใจมุ้งมิ้งฟรุ้งฟริ้ง
จะใครล่ะคะณเดชน์คูกิมิยะกับหมากปรินไง

อีเวนต์เนี้ยหวานใจของทั้งคู่
ยายาคิมเบอร์รี่เขาไม่ได้มาแจกความหวานความฟินแบบพร้อมกัน
สองหนุ่มก็ไม่ทำให้แฟนคลับผิดหวัง
จัดเสิร์ฟช็อตน่ารักให้แทน

ก็รับบทคู่จิ้นหมากแบร์ไปเลยสิคะเออ
ควงกันสัมภาษณ์ ห้า สี่ สาม สอง
ช่วยกันตอบคำถามงุ้งงิ้ง
พอจังหวะขอให้อินเสิร์ตก็มีความคีมีโนโต้ขึ้นมาทันที
โอบกันจิ้มแก้มกัน
นักข่าวทั้งหลายก็กรี๊ดกันสนั่นไปเลยสิคะ
จิ้นจิ้นจิ้นแล้วจิ้น
ไม่ค่อยได้สัมภาษณ์คู่กันอะ จูบเลยจูบเลยโชว์แหวนโชว์แหวน เออ โอ้โหพี่
จิ้มแก้มเรา เราก็บ้าจี้

ถ้าทั้งคู่ไม่มีหวานใจตัวจริงแล้วล่ะก็

อีกทีนึง น่ารักเนาะ

สนิทกันด้วยแหละเขาเลยเล่นกันแบบนี้ได้

ขอแค่นิ้วมือได้สัมผัสแก้ม
เออ ไม่ต้องไปจับเขาอยู่ที่เดิมเราอยู่นี่แหละเออนะคะ